ที่จะไปช่วยเหลือหรือเปล่าสรุปคือ
ตอนที่หมอปลาลงพื้นที่ไป
ไปถึงปั๊บหมอปลาไม่ได้แสดงอาการอะไร

สำรวจอยู่แล้วก็มีน้องกับแม่เดินนำด้วยนะ

พิธีตรวจสอบสิ่งเร้นลับก่อน

ให้น้องยีนนะคะน้องยีนน้องยีนกับแม่เนี่ยนั่งจับมือกัน

หมอปลาเอามือแตะที่หัวของน้องผู้ชาย

แล้วหลังจากนั้นแม่เริ่มมีอาการชาที่เท้า

แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวิญญาณจากที่ไหน

ตั้งแต่หมอปลาก้าวเท้ามาในบ้านเนี่ย
ก็ไม่เห็นว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรเลย

ว่ามันมีจอมปลวกอะไรหรือเปล่า
ทีนี้หมอปลาบอกว่าจุดตรงนี้แหละ

จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องยีนเห็นผีหรือเปล่า

คือคือตรงหน้าต่าง
จอมปลวกมันอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนค่ะ

จุดเริ่มต้นของวิญญาณแต่ตอนที่หมอปลา
เดินไปสำรวจหมอปลาบอกว่า

แต่พ่อแม่ไม่สบายใจใช่ไหม
งั้นจัดให้ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ

ใช่เอาจอบมาทำลายจอมปลวกตรงนี้
เป็นคนลงมือเองเอาลองดูค่ะ
คุณผู้ชมครับการขุดจอมปลวกทิ้งเนี่ย

แต่วิญญาณที่ยังแฝงอยู่ในร่างน้อง

น้องยีนเนี่ยนะชอบไปวิ่งเล่นแถวริมถนน
ซึ่งเป็นจุดที่เคยมีคนตาย

น้องอาจจะไปรับวิญญาณมาจากที่นั่นหรือเปล่า
หมอปลาก็เดินมาตรวจสอบครับ

มายืนที่บอกว่าริมถนนนะครับ

ตรงจุดนี้แม่บอกว่า
เคยมีมอเตอร์ไซค์ตกน้ำตายครับ

ไปดูซิว่าเป็นยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ท่อนะ เส้นผมบางภูเขาใช่แล้ว ใช่ไหม มาเล่น

มันไม่ไปเหรอ นี่แหละคุณผู้ชมมาถึงจุดนี้เอาแล้ว

สัมผัสได้ว่ามีวิญญาณวนเวียนอยู่ครับ
ชาวบ้านไปช่วยตามหาหน่อยชื่อนามสกุลคนตายชื่ออะไรเป็นใครเนี่ย
จะได้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณครับโอ้โหคุณผู้ชมกว่าจะหาจนเจอ

พอสมควรเลยเพราะว่าคนที่ตายเขาอยู่คนละหมู่บ้าน
แล้วนี่ฮะสุดท้ายพ่อแม่ของคนตายถือกรอบรูปมาเลย

ใช่ฮะบอกว่าลูกชายฉันเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตกน้ำเมื่อสิบปีก่อนแล้วนะ
แล้วตอนที่ลูกชายตาย ร่างไหลไปในท่อระบายน้ำ
ตอนนั้นกว่าจะหากันเจอก็นานอยู่เหมือนกัน
ไม่คิดว่าล่วงเลยมาสิบกว่าปีแล้ว
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิดเลยครับ อ๋อ
แต่ทีนี้หมอปลาค่ะพอได้ฟังแบบนี้ใช่ไหม
ก็เลยทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ

ให้น้องยีนได้ดื่มไม่ใช่แค่ดื่มอย่างเดียวนะ
ดอมคือให้รดหัวด้วย
เนี่ยเห็นไหมโยงสายสิญจน์แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะ ไล่วิญญาณ ครับ
ออกจากตัวน้องยีนหมอปลาบอกแบบนี้เลยนะบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
เป็นวิญญาณผีตายโหงวนเวียนอยู่ในจุดที่ตัวเองตายไงเพราะ
เชิญวิญญาณแบบไม่ถูกวิธีแล้วทีนี้ต้องทำยังไงอะหมอปลาก็
ต้องให้คนในสายเลือดเนี่ยนะมาเชิญดวงวิญญาณแล้วเดี๋ยวจะต้อง
ให้เอ่อถ้าเกิดว่าให้พระมาสวดอย่างเดียวไม่ได้ผลหรอก ต้องมีคน
สายเลือดมาด้วยแล้วอย่างหนึ่งอะร่างของน้องยีนเนี่ยมี
สื่อที่ตรงกันกับวิญญาณก็เลยทำให้วิญญาณเนี่ยเข้าไปแฝงใน
ร่างได้ แล้วทีนี้หลังจากที่ทำพิธีแล้วเนี่ยหมอปลาบอกเลย
นะว่าพอทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยน้องยีนคงจะหายหายจากอาการ
ที่แบบกรีดร้องแล้วก็บอกว่าเห็นผีเนี่ยนะคะทุกคนก็โล่งใจแล้ว
ก็สบายใจมากขึ้น อืมเนี่ยคุณผู้ชมตามเรื่องนี้มาครอบครัวก็พอมีหมอ
ปลามาเชื่อแหละว่าครอบครัวก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะไม่อยาก
ให้ลูกชายมีอาการอะไรแบบนี้อีกในช่วงวันโกนแล้วก็วันพระ ครับ
นะคะ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่าใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสำหรับ เรื่อง นี้ ใช่ ค่ะ